หนูสืบสกุลใจเย็นหนูสืบสกุล แต่งานนี้น่าไป

มันฝึกสมาธิฝึกจินตนาการด้วยใช่ไหมคะ
ไปติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะ น้อง ๆ จะได้สัมผัสความสนุกและการผจญภัยไปกับเหล่านินจาโกทั้ง หก ลอย เจ ไค โค เซน และนีอา จากภาพยนตร์ผจญภัยแอนิเมชันเรื่องใหม่ The Lego Ninjago Movie พบกับกิจกรรม Rise Up Your Ninja บททดสอบนินจาตะลุย
วิชานินจากับ สาม ด่านภารกิจ ได้แก่ Dojo Station รวมพลังประกอบร่างโมเสกเลโก้ของเหล่านินจาโกทั้ง หก คาแรคเตอร์
ยิตซูสเตชั่น ฝึกกระบวนท่านินจาบนแท่นภูผาแห่งพลัง
เมสเตชันปาดาวกระจายถล่มจอมวายร้ายกามาดอน
พร้อมรับของรางวัลสุดพิเศษ
เมื่อผ่านด่านภารกิจครบทั้งหมด
จากนี้ยังได้สนุกไปกับการแปลงโฉมเป็นนินจา
ถ่ายรูปในห้องตีลังกาสุดพิษวงศ์กับเหล่านินจาโก

เสริมความคิดสร้างสรรค์กับการต่อเลโก้

และกิจกรรมต่างๆอีกมากมายภายในงาน

เพื่อจะให้เด็กได้มาร่วมกันสนุกสนานในงานนี้

อยากจะให้เด็กทุกท่านนะคะทุกคน
มาร่วมสร้างจินตนาการในการต่อเลโก้
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไฮไลท์ในเรื่องของหนังนี้
นะคะแล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่จังหวะภาพยนตร์
ก็คือเป็นเรื่องของอนินจาโก
ก็สำคัญสุดเลยเนี่ย
เด็กเองถ้ามาในงานนี้
อยากเชิญชวนมาให้เรื่องของการสร้างสรรจินตนาการ

พร้อมพบกับเลโก้คอลเลคชันล่าสุด

และคอลเลคชั่นอื่นอีกมากมาย

ร่วมสัมผัสประสบการณ์ความสนุกและผจญภัย

ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
ข่าวเทราะทีวี รายงาน